คุณบีน้ำทิพย์บอกเลยว่าช่วงนี้นะโอ้ยฮอตมากฮอตจริง
ทำไมดูสวยสดใสขึ้นเป็นกองเลยสวยสดใสขึ้นแต่ก่อนจริงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่านะกิจกรรมส่วนใหญ่ของบีน้ำทิพย์เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำขับเจสกี หรือว่าไปเที่ยวล้านลาริมทะเลแบบ
แบบเนี้ย เออน่ารักดีก็ไปกันเป็นแบบกลุ่มใหญ่แบบนี้คุณผู้ชม
แล้วก็นั่งอยู่ริมชายหาดนี่แหละพร้อมเขียนแคปชั่นนะเป็นภาษาอังกฤษ
เหมือนกับแซวกันว่ากำลังปรึกษาปัญหาโควิดว่าจะวางแผนหนีอยู่เอออะไรอย่างเงี้ย
หนีคือหนีโควิดไปนะอะไรแบบนั้น
อีกคลิปค่ะเป็นภาพที่บีน้ำทิพย์ค่ะ ลงเองกำลังขับเจตสกีเล่นโดยมีครูฝึกสอนเนี่ยนั่งไปด้วย
หลายคนก็อดเข้าไปแซวไม่ได้ว่าโหพี่บีดูแบบแฮปปี้มากเลยนะ
อยู่กับทะเลทำกิจกรรมแบบนี้โอ้โหชีวิตเนี่ยสุขเหลือเกินหรือจะมีแฟนๆใหม่อ่าแฟนใหม่หรือเปล่าหลังจากที่โสดมาหลายปีค่ะงานนี้ก็ยังไม่มีใครฟันธงแน่ชัดนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเนี่ยคุณบีน้ำทิพย์ได้มาเคลื่อนไหวค่ะด้วยการโพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพยิ้มแบบแนนโนะแบบ นี้เออยิ้มยังไงก็ ค่ะ
ลังใจเธอมากมาย เอ๊ะ อะไรยังไงค่ะ
ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้นะว่าเออจะเกี่ยวกับ
ข่าวลงข่าวลือในโซเชียลหรือเปล่านี่เราไม่รู้จริง

คนที่เขาโพสต์รูปคู่กับคุณบีน้ำทิพย์

เสียดายตั้งค่าเป็นแบบไพรเวทไปแล้ว
จะเข้าไปส่องซะหน่อยอะไรอย่างนี้เออนะคะ
ไม่ให้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นคุณผู้ชมค่ะ

คุณบีก็ได้ลงข้อความในไอจีสตอรี่

แปลเป็นไทยแปลเป็นรวม
ประมาณนี้บอกว่าทุกความสุขเนี่ยมีราคาต้องแลก
ประมาณนั้นอันนี้ก็อัปเดตให้ได้รู้กัน
สำหรับแฟนคลับของคุณบีน้ำทิพย์นะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ช่วงนี้ข่าวบันเทิงก็มีหลากหลายเรื่องราวนะคุณผู้ชมนะ